ปัญหารถติดปัญหาการจราจรติดขัดเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในเมืองใหญ่
แทบทุกเมืองทั่วโลกนะครับวันนี้ไทยรัฐเจาะประเด็น
จะพาไปดูไอเดียของอีลอนมัสนักธุรกิจชื่อดัง
ที่ลงทุนทำอุโมงต้นแบบเพื่อลดปริมาณรถยนต์บนถนนที่หนาแน่น

มันคืออุโมงขนาดไม่ใหญ่ที่จะถูกสร้างไว้ใต้ดิน
เพื่อขนส่งรถยนต์ด้วยความเร็วสูง
เจ้าของไอเดียนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน

บริษัทเอกชนที่ดำเนินกิจการขนส่งบนอวกาศ
อุโมงค์แก้ปัญหารถติดนี้เป็นตัวต้นแบบ
ที่ถูกก่อสร้างขึ้นภายในรั้วสำนักงานใหญ่
ใช้เวลาการก่อสร้างตัวต้นแบบประมาณ สอง ปี
โดยเริ่มต้นจากการที่เขาออกมาบ่นผ่านทวิตเตอร์
จากคำบ่นสู่การลงมือทำ
อุโมงค์แก้รถติดตามแนวคิดของเขา
ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป
และทุกเมืองที่มีปัญหารถติดสามารถสร้างได้
โดยยังเลือกออกแบบสถานีขึ้นลงอุโมง
ได้มากเท่าที่ต้องการด้วย
ทำให้ปัญหาการจราจรไม่กระจุกตัว
อยู่ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งจนเกินไป
แต่นอกจากการขุดอุโมงเพื่อสร้างเส้นทางสัญจรใหม่แล้ว
ยังอยู่ที่ความพร้อมของรถยนต์ด้วย
โดยเจ้าของรถยนต์ที่จะใช้บริการ
จำเป็นต้องควักกระเป๋าติดล้อเสริม
ซึ่งจะใช้เงินไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อคัน
โดยล้อเสริมนี้จะช่วยเพิ่มสมรรถนะให้รถยนต์
ทำความเร็วได้ในลักษณะเดียวกับรถไฟ
แต่เมื่อเข้าในลักษณะเดียวกันรถยนต์ก็จะปล่อย

และเป็นแบบรถไฟ
สำหรับอุโมงค์ใต้ดินตัวต้นแบบ
เพื่อแก้ปัญหารถติดความยาว สาม กิโลเมตรนี้
ยังทำความเร็วได้แค่ หกสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ถ้ามีการพัฒนาอย่างจริงจัง
และเสริมด้วยเทคโนโลยีต่างเข้าไปเต็มรูปแบบ
ลอน มัสก์เชื่อว่าอุโมงของเขา

ด้วยความเร็วสูงถึง สองร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน